ซึ่งวันนี้บรรยากาศต้องบอกว่าคึกคักตั้งแต่เช้า

ถานที่รับสมัครคนละที่กับสสเขตนะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะชนกัน ค่ะ อื
นี่คือที่อาคารไอราวัตรพัฒนาศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร
หรือว่ากทมสองที่ดินแดง นี่ศาลาว่าการกทมแห่งใหม่นะครับใหญ่โตทีเดียวนะครับ ค่ะ
ความจริงคึกคักตั้งแต่เช้ามืดนี่แสงเริ่มมาแล้วนี่เห็นไหม
แต่ละพักก็เริ่มเดินทางมาถึงกันมาให้กำลังใจเชียร์คนในพักแล้วครับ
แกนนำพักคนต่างวันนี้ก็มา
ส่ง บัญชีรายชื่อผู้สมัครสอสอกัน พรรคไหนที่พร้อมเขาก็ส่งแนบไปเลยนะฮะ ค่ะ
สำหรับ รายชื่อของแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของแต่ละพรรค ใช่ค่ะ
ส่งได้พักละไม่เกินสามคนนะครับ แต่ละพักก็มีกองเชียร์มาด้วยนะครับ
วันนี้พักรวมไทยสร้างชาติ ผลเอกประยุทธ์จันโอชา
พรรครวมไทยสร้างชาติวันนี้ก็มาด้วย ค่ะ
หัวหน้าพักรวมไทยสร้างชาติ แคนดิเดตนายก ค่ะ
คนที่สองของพรรครวมไทยสร้างชาติ ใช่ค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาให้เข้าไปข้างในเนี่ยพักละห้าคนใช่ไหม

ที่เหลือต้องรอด้านนอก คุณอรัชพรก็ไปมาเมื่อเช้า ถูกต้อง

กับคุณคิงพีรวัตร เป็นยังไงบ้าง ใช่ค่ะ
บรรยากาศคึกคักมากคือกองเชียร์ก็แน่นขนาดเลย
แน่นอนว่าวันนี้หัวหน้าพักของทุกพักมากันหมด
เพราะหัวหน้าพักต้องทำหน้าที่ในการจับหมายเลข
ว่าพักเนี่ยจะได้เลขอะไร บรรยากาศก็คลึกคลื้นนะคะ
แล้วแต่ว่าพรรคไหนจะให้ใครจับนะแต่ส่วนใหญ่ก็หัวหน้าพรรคนั่นแหละ

นี่ประชาธิปัตย์นะครับคุณจุรินลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคนะฮะ
เพื่อไทยนี่คุณแพทองทานชินวัฒน์
มากับนายแพทย์ชนละนานศรีแก้วหัวหน้าพัก

แคนดิเดตนายกซึ่งเพื่อไทยยังไม่ได้ส่งรายชื่อนะ
เพื่อไทยบอกว่าพรุ่งนี้จะประกาศพร้อมกันอย่างเป็นทางการ

แล้วจะไปสมัครวันที่หกเมษา ถูกต้อง
ต้องดูว่าคนที่สามจะคือใคร อ่า ใช่
คุณหมอชนละนานที่คาดหมายว่าจะเป็นคนที่สามเนี่ยไม่รู้จะใช่หรือเปล่า
คือคุณอุ้งอิ๊งบอกว่าก็เชื่อว่าหลายคนดูแล้วน่าจะเดาได้ใช้คำนี้
ข่าวมาแรงคือคุณชัยเกษมนิติสิริ ใช่ค่ะ
ที่มีรายชื่อเป็นบัญชีรายชื่อวันนี้ที่ส่งไปใช่ไหม
ไงเดินมาด้วยกันเห็นไหมคะที่ใส่แว่นข้างคุณเศรษฐา
คราวที่แล้วก็เป็นแคนดิเดตนายก หนึ่งในสามของพรรคเพื่อไทยนั่นแหละ
มีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับ
ขณะที่สองแคนดิเดตนายรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย
คุณแพทองทานกับคุณเศรษฐาทวีสินเนี่ย
ไปไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสุริมงคล
ก่อนจะเข้าไปด้านในอาคารเพื่อจับหมายเลขไปยื่นสมัครกัน
ผู้ชายคนหนึ่งมาโวยวายอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ
โวยวายว่าอย่างไรเนี่ยลองฟังแล้วกันนะครับ
ไม่ใช่ ผมคือนักประชาธิปไตยพวกคุณไม่ใช่ พวกคุณไม่ใช่ นักประชาธิปไตยจอมปลอม ประชาธิปไตยปลอมพรรคปลอมพรรคปลอมพวกคุณไม่ใช่ พวกคุณของปลอมของปลอมต้องไม่ได้ คุณต้องแพ้ ของปลอม
คุณไม่เคยต่อสู้คุณไม่เคย
แต่ทางแก่นำพรรคเพื่อไทยก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรนะฮะ พอ ค่ะ
ไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสร็จก็เข้าไปด้านในอาคารนะครับ
เพื่อไปยื่นสมัครแล้วก็รอจับหมายเลขกันต่อ

นี่เป็นการเผชิญหน้าระหว่างกองเชียร์กับกองเชียร์

ผลเอกประวิทย์วงสุวรรณหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐ
นี่ฮะแต่ตอนนี้เป็นเป็นตอนจะกลับแล้วนะ
ค่ะ อ่านี่เป็นตอนกลับแล้วนะครับ
ที่สมัครเรียบร้อยได้หมายเลขเรียบร้อย
แฟนคลับกองเชียร์ของพรรคพลังประชารัฐ
แม่คือคนเยอะฮะยังไงก็ต้องเจอกันฮะ
ใช่แล้วที่มันไม่ได้กว้างขนาดนั้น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

เออนายกบอกว่าเออทำแบบนี้มันจะได้จำง่าย

ไม่หรอกก็แล้วแต่แล้วแต่โอกาสวาระการ
เป็นกิมมิกเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเป็นกิมมิกยิ้มแย้มเลยนะคะ
ซึ่งลุงตู่ก็บอกว่าเลขยี่สิบสองนี้
จะสามารถทำให้ลุงตู่กลับมาเป็นนายกต่ออีกสองสมัยได้หรือเปล่า

มีอดีตกรรมการบริหารภักดิ์ไทยรักษาชาติ

และนางสาวยิ่งรักชินวัฒน์ตะโกนถามด้วยเลยเนี่ย

ใช่ตะโกนถามเลยบอกว่า
เนี่ยมันตรงกับวันที่ยึดอำนาจหรือเปล่า
วันรัฐประหารอะลองไปดูซิว่าบิ๊กตู่ตอบยังไง

ใช่บอกว่าเอายี่สิบสองเนี่ยตรงกับวัน

แล้วก็นำมาสู่การมีพักไทยรักษาชาติตอนเลือกตั้งเมื่อปีหกสอง

คุณแซนชายิกานี่เป็นลูกสาวของคุณเยาวภาวงศสวัสดิ์

ใช่เป็นหลานของคุณทักษิณแล้วคุณยิ่งรักด้วย

ตู่ตอบแค่นักข่าวเรื่องที่ว่าให้ทำสัญลักษณ์มือเฉย
เป็นยังไงบิ๊กป้อมเลขสามสิบเจ็ดเลยเหรอ สามสิบเจ็ด

รวมกันได้สิบพอดีเลย เป็นเลขมงคล
เลขมงคลเนี่ยยิ้มแย้มใหญ่เลยนะคะก็บอกเป็นเลขดี
บวกกันได้สิบถึงจะอยู่ลึกแต่จำง่าย
ขอให้ประชาชนเลือกหมายเลข สามสิบสอง
เพราะหมายถึงอะไรรู้ไหม อะไรฮะ
นโยบายหลักกับบัตรประชารัฐเจ็ดร้อยไง
มันพอดิบพอดีไปหมดเลยนะคะ
แล้วก็ไปดูสัญลักษณ์สามเจ็ดจากบิ๊กป้อมกันหน่อยดีไหม

ย

ไม่ได้คุยไหม๓๗คุยกันไหม

ทำทีเดียวพอบอกเออไม่คุยไม่คุย

ลุงป้อมบอกทำสามแล้วค่อยทำเจ็ด แล้วค่อยทำ
หรืออรัชพรทำได้มือหนึ่งสามมือหนึ่งเจ็ด

ไปยืมจากคุณอนุทินมาได้ไหมเวลาเจ็ดน่ะ

ลุงป้อมก็สามกับเจ็ดอย่างนี้หรือเปล่า

เอาอีกแล้วนะอยู่เราก็จัดตั้งอีกแล้วนะพี่อุ๋ยนะ

หรือว่าตัวหมายเลขที่จับได้เหมือนกันนี่
เพื่อไทยนะคะสองแคนดิเดตนายก
คุณเศรษฐาและคุณอุ้งอิ๊งก็ทำ
ทำแบบที่พี่อุ๋ยทำนั่นแหละแต่เขาอยู่เพื่อไทยทั้งคู่
คุณอุ้งอิงชูเลขสองส่วนคุณเศรษฐาชูเลขเก้า

ยี่สิบเก้า หรือไม่ถ้าคนเดียวต้องทำสองครั้ง
ใช่ค่ะส่วนคุณอนุทินอย่างที่บอก
เป็นพักใหญ่พักเดียวที่ได้เลขตัวเดียวนะคะ
ชูเลขเจ็ดง้อนี่ไง
ตอนเขาจับได้เลขเจ็ดเนี่ยเขาดูดีใจมากนะ
แล้วก็ถามผู้สื่อข่าวด้วยเป็นไงรู้จักเคยเห็นเปล่าเลขเจ็ดเป็นไงอะ
คุณอนุทินบอกว่าเพิ่งไป ไปกราบไหว้พระเกจิอาจารย์
ที่เคารพสัทธามา

เพราะเมื่อวานไปส่งผู้สมัครสอสอเขตที่โคราช

แล้วท่านก็เขียนเลขเจ็ดมาให้

แล้ววันนี้มาจับขึ้นไปจับเองเลยใช่ไหม ได้หมายเลขเจ็ด อืม จับเองกับมือเลย นี่เขาบอกว่ามันเป็นนิมิตหมายที่ดี ส่วนคุณหญิงหน่อย

จับได้หมายเลขสามสิบสองค่ะ ดูง่าย สามสิบสองเลยนะ
มือข้างหนึ่งสามมืออีกข้างหนึ่งสอง
แต่ต้องอยู่ที่มุมมือต้องถูกด้วยนะ
แล้วสลับมือกันกลายเป็นยี่สิบสามนี่เดี๋ยวสับสนอีก

สุวัสดิลิปตะพันลบนะคะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคชาติพัฒนากล้า

อันนี้ก็ต้องต้องต้องกะซ้ายขวาให้ดีเหมือนกันเดี๋ยวเลขสลับกันนี่ค่ะ

ค่อยชั่วหน่อยจะได้รู้ฮะ

เป็นเบอร์พระให้อาจารย์ให้มา

ดี ได้ได้หมายเลขนี้
ได้แบบจังหวะเหมาะพอดีแสดงว่าพรท่านก็สมพรปาก
ก็ แต่ต้องทำงานด้วย
ไทยสร้างไทย สร้าง ให้คนไทยชนะ

ใช่ นี่ไง ไทยรัฐทีวี

นะครับขอบคุณ ครับ สิบ สี่ วันเลือกตั้งกาเบอร์สิบสี่นะครับ อ่า

หมายเลขปาร์ตี้ลิสต์ของพักการเมืองในวันนี้นะครับ
ก็อย่างที่บอกนะฮะคือมีพักใหญ่พักเดียวก็คือ

ที่ได้เลขตัวเดียว นะฮะ อ่าส่วนพรรคอื่นๆเนี่ย ใช่
ต้องดูหน่อยนะพักที่ได้เลขตัวเดียวเนี่ยนะ
ตั้งแต่หมายเลขหนึ่งถึงหมายเลขสิบอันนี้ถือว่าเลขสวย

เดี๋ยวพี่พักเล็กพักอื่นจะบอกแหมทำไมไม่พูดถึงเลยเนี่ย

แต่มีสมัครเพิ่มเลยนะรู้สึกจะมาห้าสิบกว่า

หมายเลขหนึ่งนะครับบัญชีรายชื่อนะครับท่านผู้ชมครับ
ชื่อพักใหม่นะอันนี้คือชื่อพักเขาเลยนะฮะ

หมายเลขสองพักประชาธิปไตยใหม่
หมายเลขสาม พัก เป็นธรรม
เบอร์สี่นี่พักท้องที่ไทย
หมายเลขห้าพักพลังสังคมใหม่
หมายเลขหกพักครูไทยเพื่อประชาชน
หมายเลขแปดพรรคแรงงานสร้างชาติ
หมายเลขเก้าพักพลัง
หมายเลขสิบพักอนาคตไทย
นี่นะฮะ พักของคุณน็อตพันธวัฒน์คุณน็อตกองสลากพลัส

พี่เต้พี่เต้มงคลกิจสุขสินธารานนท์

ไทยศรีวิรัยได้หมายเลข

ที่เหลือเดี๋ยวค่อยไล่เรียงกันไปก็แล้วกัน

ไม่รู้ถึงวันศุกร์เจ็ดเมษายนเนี่ยไม่รู้จะเพิ่มอีกกี่พักนะ

แต่ปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยบัญชีรายชื่อเขาเขาหมายเลขเนี่ยเหมือนกันทั่วประเทศนะฮะ

แต่สอสอเขตท่านชอบคนไหนพักไหนยังไงก็แล้วแต่เนี่ย
ท่านไปดูที่เขตของท่านเอาเองว่าคนคนนั้นเนี่ยหมายเลขอะไร
คือถ้าเลือกสอสอเขตจำเลขให้แม่นเลย
แต่ถ้าเลือกพักเอาจริงมันมีชื่อพักเขียนอยู่
ก็จำพักที่ใช่อะพักที่เรารักเนี่ยเราก็เลือกได้นะคะ
แต่ว่าวันนี้ค่ะมีคนที่เขาไม่ได้มาเพื่อจับหมายเลข
คุณชุวิตจะบอกให้คุณชุวิตมาก่อนทุกพัก
คือตอนแรกนั่งรอจะเข้ารายการสดข่าวเช้ากับคิงอยู่ใช่ไหมคะ
เอ้าคุณชูวิทย์มาก่อนใครเพื่อนเลย
แล้วแน่นอนถ้ามามือเปล่าก็ไม่ใช่ชูวิทย์กระมวลวิสิตใช่ไหมคะ

ไม่กวาดค่ะ ไม้กวาดตีหนู นี่ค่ะ กวาดพื้นด้วยนะ เอามาทำอะไร
วันนี้คุณชูวิทย์บอกมาตามนัดนั่งวินมานั่งวินมอเตอร์ไซค์มานะคะ
แล้วก็เอารถเครื่องขยายเสียงติดแผ่นป้ายไวนิล
เขียนข้อความคัดค้านกัญชาเสรีมาจากกิจกรรมคู่ขนาน
ไปกับการเปิดรับสมัครเลือกตั้งปาร์ตี้ลิสต์ด้วยนะคะ

แล้วก็คัดค้านการซื้อตัวสอสอของภาคการเมืองนี่แหละ
เอาลองไปดูจังหวะนี้กันหน่อยค่ะ
คนที่มันจะมีเงินไปซื้อเนี่ยมันต้องโกงมาจากการเมือง
มันต้องเอาเงินมาจากการเมืองทั้งนั้นแหละครับ
มันต้องเงินทุจริตการเมืองเอามาจากเงินงบประมาณทั้งนั้น
ไม่มีใครหรอกครับที่มันควักเงินบริษัทของมัน
กงสีของมันมาซื้อ มันมีที่ไหนล่ะครับ
เงินการเมืองมันได้จากการเมือง
มันก็เอามาใช้ในทางการเมือง
หลังจาก ประกอบกิจกรรมสัญลักษณ์การกวาดพื้นถนนไปแล้ว
คุณชุวิตเดินสายนะคะ เดินสายไปตามเวทีสื่อมวลชนสำนักต่างๆ ครับ
ไปทั้งพบปะพูดคุยกับหัวหน้าพักแกนนำคนสำคัญของพัก
ซึ่งแน่นอนเรียกร้องอยากฟังจุดยืนของทุกพักว่า
คุณคิดยังไงคุณจะต่อต้านหรือ คุณจะจับมือ กับ กัญชา คือคนรุ่นใหม่ส่วนอุดมการณ์อื่นๆ ผมไ
คือตอนก่อนที่จะเข้าไปในห้องประชุมเนี่ย แกนนำพรรคแต่ละคนที่มา ใช่นี่ก่อนจับหมายเลข
ก็จะไปให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน
ใช่ค่ะก็เดินสายกันแหละตรงนั้นมีอยู่หลายสื่อเลย
คุณชูวิทย์ก็เลยอะงั้นก็ไปรอเจอแกนนำพรรคพรรคต่าง

อย่างนี้ไปเจอคุณพิธา ใช่ค่ะต้องควบคุมให้มันเข้มงวดกว่านี้ไม่ใช่มันเปิดไปสี่ ไว้ประเทศไว้กับพวกคุณ นะครับ แล้วผมก็เชื่อว่าในการต่อสู้ทางการเมืองครั้งนี้เนี่ย คุณต้องจัดการงูเห่าให้หมด อย่าให้มี อย่าเอาสอสอที่ขายตัว และระบบการเมืครับผม ขอบคุณมากครับพี่ ครับ อ๋อครับพี่ ครับ ครับ องสีเทาควรจะเลิก ไอ้พรรค ถูกต้องครับ
ไหนที่มันซื้อตัวสอสอมาไว้ในสังกัด
แสดงว่าถ้าเขาซื้อได้ร้อยคนเขาลงทุนไปหกพันล้าน
แล้วผมถามว่าเขามาเป็นรัฐบาลแล้วมันจะเอาเงินกลับไหม

คุณพิธาผมในฐานะประชาชนไม่มีพรรค
แล้วผมก็เห็นคุณในการรณรงค์
แล้วผมก็ คุยกับโรมผมก็บอกโรมคุณคือดาว คุณคือคนรุ่นใหม่
ส่วนอุดมการอื่นผมไม่สนใจ
ผมถือว่าคุณมีตัวตนในพักคุณ
คุณชุวิตบอกวันนี้มาในฐานะประชาชนนะคะ ซึ่งวันนี้แหมมาทั้งที
ก็จับตัวขึ้นเวทีของไทยรัฐทีวีเหมือนกันนะมาพูดคุยกันหน่อยค่ะ
ทีนี้จังหวะที่สัมภาษณ์พูดคุยกันไปแล้ว
จังหวะสัมภาษณ์เสร็จบังเอิญบังเอิญพี่อุ๋ย ยังไงฮะ
เป็นจังหวะที่คุณอนุทินเดินทางมาถึงพอดี

พอได้ยินว่าคุณอนุทินมาถึงแล้วปฏิกิริยาเขาเป็นยังไง

คือคุณชูวิทย์พกทรโข่งส่วนตัวมาด้วย
แล้วพอได้ยินว่าอนุทินมา

อยู่ไกลกันมากจริงเวทีตรงนี้คืออยู่หน้าทางที่จะเดินเข้าอาคารแล้ว
แต่ว่าตรงจุดทางซ้ายมือที่เห็นคุณอนุทินเดินมาเนี่ย
บันไดทางขึ้นทางฝั่งซ้ายสุดเลยค่ะ
คือเสียงมันดังกองเชียร์เยอะด้วย
เพิ่งสังเกตว่าคุณชูวิทย์ก็มีกองเชียร์มาเหมือนกันเหรอ?
ใช่คือเป็น ใช่เป็นทีมที่ถือป้ายไวนิลเรื่องของการต่อต้านกัญชาเสรี มีป้งมีป้ายมาเต็มเลย

พอมาถึงเสร็จปุ๊บเขาจะมาถึงเร็วก่อนที่จะเข้าไปในอาคารนะคะ

เขาก็จะเดินสายให้สัมภาษณ์กับสื่อที่ตั้งเวทีอยู่ตรงนั้นก่อน
คุณอนุทินเป็นคนเดียวที่ขึ้นมาถึงเสร็จปุ๊บเดินเข้าอาคารเลย
ไม่ได้คุยกันตอนก่อนจับนะแต่ได้คุยกันหลังจับ
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไม่อยากเจอหรือเปล่า
หรืออาจจะรีบเข้าไปดูเอกสารอะไรข้างในหรือเปล่า
ก็เป็นไปได้ตรวจสอบความเรียบร้อยต่างนะคะ
อะ ยังไม่จบนะกับวีรกรรมคุณชูวิทย์

เพื่อไทยก็มาให้ที่ไทยรัฐทีวีสัมภาษณ์เหมือนกันนะคะ
กันหมดเลยนะมีคุณอุ้งอิ๊งคุณเศรษฐาในแพทย์ชุลนานนะคะ

คิงกำลังจะโยนกลับเข้าสตูดิโอของข่าวเช้า
คุณชูวิทย์นี่เข้ามาทางขวาเนี่ย
แล้วถามคำถามแบบตรงปึ๊กเลยอะลองดูหน่อย
เราต้องบอกแนวคิดของเรา

แต่ผมรณรงค์ รณรงค์ ให้ พรรคที่เป็นฝ่ายค้าน ค่ะ

คุณอุ๊งอิ๊ง

เพราะคุณท้องแปดเดือนคุณยังสู้อย่างเงี้ย
แล้วผมถามว่าประชาชนเนี่ยเขาต้องเห็นใจคุณ
ว่าการที่ผู้หญิงแล้วมาท้องแปดเดือน

นี่

จุดยืนเรื่องของกัญชาเสรี
จุดยืนเรื่องของสอสอ
ที่เหมือนกับ ยอม ขายตัว เอง ในตัวของอิงเองนะ คะอิงคิดว่า
ซื้อสอสอขายสอสออะไรแบบนี้
ถามสองประเด็นนี้แล้วสุดท้ายก็มีการให้กำลังใจคุณอุ้งอิ๊งอะค่ะ ครับ
เอ้า ระหว่างที่พักการเมืองกำลังจับหมายเลข

ถูกไหมคะเพราะคนที่จะเข้าไปได้ต้องมีบัตร
ห้อยคอนี่เขาเอาเก้าอี้มาเองนะ ก็นั่งนั่งติดตามเพราะว่า

เขาจะมีจอให้ดูด้วยค่ะ ให้ดูข้าง ครับ

ได้อะไรบ้างจนกระทั่งกรกตประกาศ
ว่าภูมิใจไทย
หมายเลขเจ็ดโอ้คุณชูวิทย์จับทรโขงทัน
ทีเลย อ่า หมายเลขเจ็ดครับ เจ๊งแน่เจ๊งแน่ ขอเชิญพรรคแรงงานสร้างชาติครับ เจ๊งแน่ หมายเลขเจ็ดมีนัยยะอะไรไหมฮะ หมายเลขเจ็ดก็คือเจ๊งไง
คือไม่ว่าจะเข้าข้างในได้หรือไม่ได้

เมื่อวานเนี่ยผมได้คุยกับคุณอนุทินชาญวิรากูล

หมายถึงเนี่ยสถานที่รับสมัครสอบบัญชีรายชื่อเนี่ย

เอาเหรอนี่ก็พอจะทราบอยู่เหมือนกัน

คนที่มีอคติยังไงเขาก็คงมีอคติ

พรรคภูมิใจไทยบางคนอาจจะรู้จักอยู่แล้ว

คนรู้จักเยอะขึ้นคะแนนนิยมเพิ่มเลย ใช่

ยิ่งคุณชูวิทย์พูดเนี่ยคะแนนยิ่งเพิ่มขึ้นอีก

หาเสียงให้เขาไกลอันนี้ทางฝั่งคุณอนุทินบอกมา

ทีนี้หลังจากที่การจับเบอร์บัญชีรายชื่อเสร็จสิ้นนะคะ
คุณชูวิทย์ก็ยังคงยืนยันเหมือนเดิมว่าจะเดินหน้าเคลื่อนไหวแสดงกิจกรรมต่างๆรณรงค์คู่ขนานไปกับการเลือกตั้งอย่างต่อ
เนื่อง และจะแฉการเมืองสีเทาอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกัน เชื่อว่าประชาชนจะเลือกพรรคการเมืองที่ดีค่ะ
คุณอยากจะได้ไอ้สอสอที่เป็นโสเพณีขายตัวเยอะไหม

โสเพณีนั้นเขาขายตัวแต่อันนี้มันขายวิญญาณนะครับ
มันขายวิญญาณนะขายวิญญาณนี่มากไป
การขายตัวเพราะเขาดูแลครอบครัวเราต้องชื่นชม
แต่คนที่ขายวิญญาณขายชาติอันนี้เราต้องประนาม
มีคนหนึ่งที่ คงจะ อดพูดถึงไม่ได้

คุณวรรณชัยโชคชนะ มีมีการไอ้สสที่เป็น
เลือกตั้งมีอะไรที่ไหนยังไงเกี่ยวกับการเมืองเนี่ย

ก็ขอแวะพูดถึงหน่อยกันแล้วกัน
คอการเมืองต้องรู้จักคุณวรรณชัยนะครับ

วันนี้ตอนที่กรกตให้แต่ละพัก
ขึ้นไปจับหมายเลขผู้สมัคร

นี่ฮะก็จะมีเจ้าหน้าที่ผู้หญิงสองท่าน

ที่ทำหน้าที่บนเวทีนี่เห็นไหมฮะ
มีฝั่งขวากับซ้าย

ตอนที่ได้โชว์เรื่องป้ายชื่อของพักต่าง
หรือว่าการจับสลากต่างนะครับ
ทั้งสองท่านนี้เป็นพนักงานการเลือกตั้ง

มีขนาดเท่ากันอักษรเท่ากัน

สารคุบ ขออภัย ถ้าอ่าน ติดขัด คุณทิพย์ปารีดาล่ะครับเป็นยังไงบ้างครับตอนอยู่ บนเวทีเราอยู่

นอกจากคนจะจับจ้องแล้วว่าแต่ละพักได้เบอร์อะไร
แหมอดจับจ้องไปที่ สองสาวนี้ไม่ได้
น่ารักและทำหน้าที่ได้อย่างแบบโอ้โหเต็มที่เลย

ทุกผู้ชมครับน้องเขาบอกว่าตอนอยู่บนเวที
ได้ทำหน้าที่ช่วยอำนวยความสะดวก
ในการจัดลำดับของภาคการเมือง
แล้วก็มาจับหมายเลขของแต่ละภาคการเมือง
รู้สึกตื่นเต้นมากเพราะจะว่าไปก็ห่างหาย
จากบรรยากาศการเมืองและการเลือกตั้ง
มาสี่ปี สำหรับการเมืองไทย ค่ะ
โดยน้องเขาก็เลยขอเชิญชวนคนไทยทุกคนนะครับ
ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งออกมาใช้สิทธิ์ทำหน้าที่ของตัวเอง
พฤษภาคมนี้มากันเยอะๆเพื่ออนาคตของประเทศไทย รู้สึกดีมากนะคะวันนี้เห็นพรรคการเมืองมากันเยอะมากเลย
นิดหน่อยค่ะ ห่างหายบรรยากาศไปนานเนาะ ครับผมคุณทิพย์ปาริดาล่ะครับเป็นยังไงบ้างครับตอนอยู่บนเวทีเราอยู่ในส่วนไหนนะครับ ค่ะใช่ค่ะ
กี้นี้ ส่วนที่ชูป้ายชื่อพรรคค่ะ ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ตื่นเต้นไหม ได้เห็นนักการเมืองหลายคนบรรยากาศแบบนี้เป็นยังไงบ้างครับ ก็คึกคักเลยค่ะห่างหายไปนานจากบรรยากาศแบบนี้ค่ะ ขอเชิญชวนคนไทยทุกคนนะคะ
รณรงค์ช่วยออกมาเลือกตั้งนะคะ
สร้างโลกใบใหม่ประชาธิปไตยด้วยกันค่ะ แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ วันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะคะ อย่าลืมไปใช้สิทธิ์กันเยอะๆนะคะ
วันลงคะแนนเลือกตั้งนะครับ สิบสี่ พฤษภาคม

อย่าลืมนะครับใครลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้า
ไว้เจ็ดพฤษภาคมนะ ที่สำคัญก็คือติดตามทางไทยรัฐ

ถูกต้องค่ะเพราะว่าการเลือกตั้งใหญ่ครั้งนี้
ในการที่จะนำเสนอข่าวเลือกตั้ง
แบบจัดเต็มแล้วก็เข้มข้นด้วย

เริ่มใหม่ไทยแลนด์กับไทยรัฐนะคะ

คือหนังสือพิมพ์ไทยรัฐไทยรัฐทีวีช่อง๓๒
และไทยรัฐออนไลน์ก็จัดแคมเปญนี้ขึ้นมานะคะ
เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการกระตุ้นให้สังคมตื่นตัว
และต้อนรับการเลือกตั้งครั้งสำคัญ
ผ่านการนำเสนอเนื้อหาอย่างเข้มข้นในทุกๆช่องทางค่ะ
เริ่มใหม่ไทยแลนด์กับไทยรัฐนะครับ
ที่จะรวบรวมเนื้อหานำเสนอให้กับคุณผู้ชมอย่างเต็มอิ่ม
ครบทุกรส ครบทุกข้อมูลข่าวสารครับ
ตลอดการระยะเวลาการเลือกตั้งปี หกหก รอบนี้ครับ

การหวนคืนเวทีของคุณจอมขวัญครับ
ทั้ง สี่ เวทีนะครับ ที่เราจัดใหญ่จัดเต็มแน่นอนครับ
ปีนี้นะคะเลือกตั้งครั้งใหญ่ไทยรัฐออนไลน์นะคะ
มีรายการไทยรัฐทอล์กเลือกตั้ง หกหก
แล้วเราก็จะมีรายการเอิ่ม การเมืองวงเล่านะคะ

ส่วนไฮไลท์ในวันสำคัญวันที่ สิบสี่ พฤษภานะคะ
ทางเราก็มีรายการบนไทยรัฐทีวีนะคะ
เป็นรายการสดเกาะคูหาเลือกตั้ง หกหก นะคะ
ที่สามารถรับชมสดได้ตลอดเวลาเลยนะคะในการเลือกตั้ง

ที่สามารถกดเข้าไปดูได้เสมอตลอดเวลาเลยนะคะ
พอเห็นพี่จอมขวัญมานี่โอ้โหรู้เลยว่า
ดีเบตนี่มันจะต้องจี๊ดมากแน่เลย
คืนจอทีวีไทยรัฐทีวีอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ซึ่งคุณผู้ชมก็สามารถติดตามข่าวสารและความเคลื่อนไหวการเลือกตั้งครั้งนี้
ผ่านรูปแบบคอนเทนต์สุดเข้มข้นของไทยรัฐกรุ๊ปได้ทุกช่องทางนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
และสื่อโซเชียลมีเดียทุกช่องทางของไทยรัฐออนไลน์ค่ะ
ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องชาวไทยทุกๆคนนะครับ

เพราะว่าหนึ่งเสียงของคุณนั้นก็มีค่าทุกๆคนครับ
แล้วเรามาเริ่มใหม่ไทยแลนด์ไปด้วยกันครับ
เริ่มใหม่ไทแหลนด์กับไทรัต
เวทีดีเบต จะเริ่มเมื่อไหร่อย่างไรเนี่ย

เดินสายเลยใช่ไหม อ่าสี่สี่

แล้วก็อย่าลืมนะครับไทยรัฐกรุ๊ปผนึกกำลังกับสามสื่อนะฮะท่านผู้ชมครับเราสามสื่อนะครับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
รัฐทีวีช่อง สามสิบสอง และไทยรัฐออนไลน์นะครับ เราลุยนำเสนอเนื้อหาเลือกตั้งแบบจัดเต็มทุกช่องทางนะครับ
ข้นแปลกใหม่รู้ใจคนไทยมากที่สุดนะครับ
เรายกทัพทีมงานนำเสนอข่าวที่เข้มข้น
ภายใต้แคมเปญเลือกตั้งหกหก
เริ่มใหม่ไทยแลนด์กับไทยรัฐนะครับ
พร้อมกับมีเซอร์ไพรส์ใหญ่นะฮะ
ตอกย้ำการเป็นสำนักข่าวอันดับหนึ่งของไทยนะครับ

หวนคืนจอไทยรัฐทีวีอีกครั้งนะครับ
จะมาเปิดศึกเข้มข้นสี่เวทีเดินสายดีเบต
เลือกตั้งใหญ่ระดับประเทศที่คนไทยหลายคนรอคอยนะฮะ
แล้วก็ยังมีอีกหลายช่องทางนะครับท่านผู้ชมครับ

รายการสัมภาษณ์แคนดิเดตคนสำคัญ

ชวนคุยเรื่องราวอินไซต์การเมือง
พลาดไม่ได้นะครับวันเลือกตั้ง

รายการพิเศษของเราตั้งแต่ สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป

ที่สำคัญนะครับวิเคราะห์ผลจากกูรูการเมืองชื่อดัง

รายงานผลฉับไวในรูปแบบ
ดูง่ายทั้งบนมือถือและคอมพิวเตอร์
บนอุปกรณ์ทุกรูปแบบนะครับ